ในวันนี้ทั่วประเทศมีปฏิบัติการกวาดล้างผู้มีอิทธิพลและเครือข่ายค้ายาเสพติดครั้งใหญ่ถึง หกสิบ จุดนะครับ
โดยเฉพาะที่เชียงใหม่มีการเข้าตรวจค้น สิบสี่ จุด
สามารถทลายเครือข่ายลักลอบขนยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านได้
แล้วก็ยึดอายัดทรัพย์สินได้มูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท คุณวิมลวรรณธรรมภักดี
ก็ติดปฏิบัติการครั้งนี้ตลอดทั้งวันนะครับ
เราไปติดตามจากคุณวิมลวรรณกันครับ ตำรวจปราบปรามยาเสพติดสนธิกำลังกับกองกำลังผาเมือง ตำรวจภูธรภาค ห้า ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสาม เจ้าหน้าที่ปปส และกรมสอบสวนคดีพิเศษ เปิดปฏิบัติ
การขุดรากถอนโคนผู้มีอิทธิพลและเครือข่ายยาเสพติด
กลุ่มเป้าหมายรวม สิบสี่ จุดในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
เพื่อหยุดยั้งการแพร่ระบาดของยาเสพติด
ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่
มุ่งตรวจค้นยึดอายัดทรัพย์สินของผู้ที่กระทำความผิด

เครือข่ายนายวีระหมื่นจดาเป็นเป้าหมายสำคัญ
หลังถูกตำรวจเข้าจับกลุ่มเมื่อปี สองพันห้าร้อย

ทั้งบ้านหรูพร้อมที่ดินและกิจการให้เช่ารถจักรยานยนต์ในคูเมืองจังหวัดเชียงใหม่
พร้อมควบคุมตัวนางสาวธนการอุดมวิทยาไกรภรรยาของนายวีรพงษ์ซื่อตรง
ผู้ต้องหาคนสำคัญที่ถูกออกไม้จับและหลบหนีไปกบดานในประเทศเพื่อนบ้าน
นอกจากนี้ตำรวจปราบปรามยาเสพติดยังเข้าตรวจยึดบ้านเดี่ยวสองชั้นในอำเภอสันกำแพงของนายปฏิพัฒน์กำไลเครือข่ายคนสำคัญด้วย
ก็เป็นเป็นบ้านซึ่งตัวของกลุ่มเป้าหมายนะครับที่มีการค้ายาเสพติดนะครับแล้วก็ หลบหนีหมายจับนะฮะซึ่งเราก็ทำการตรวจสอบทรัพย์สินต่างๆนะครับ
ของกลุ่มเป้าหมายปรากฏว่า บ้านหลังเนี้ยก็มีอยู่ถิ่นที่อยู่เนี่ยเป็นมีรายชื่อนะครับก็คือเป็นผู้ต้องหาที่มีหมายจับนะครับกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเมื่อได้เงินไปก็จะนำไปซื้อเรื่องของทรัพย์สินต่างๆนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งก่อสร้างหรือเป็นเรื่องของ รถยนต์หรือเป็นทองคำ
เป็นเรื่องของ สิ่งต่างนะครับ
เพราะว่า สามารถที่จะ หลบหนีการตรวจสอบของเจ้าที่
แต่เราก็ต้องพยายามในการที่จะสืบค้นอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งก็มีอีกหลายพื้นที่นะครับที่เจ้าที่หากเรามีพยานหลักฐานที่พอเพียง
ก็จะเข้าดำเนินการยึดทรัพย์ทันทีครับ
ขณะที่กองกำลังร่วมอีกหนึ่งชุดเข้าตรวจอายัดบ้านเลขที่ สี่สอง
หมู่ที่ห้าตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
ของนายวีรวัตรอุดมโรจนกุล
ซึ่งเป็นหนึ่งในเครือข่ายยาเสพติดของนายวีระหมื่นจดา
ตามพระราชบัญญัติมาตรการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด

บัติการขุดรากถอนโคนขบวนการค้ายาเสพติดครั้งนี้
สามารถยึดอายัดทรัพย์สินได้ประกอบไปด้วยรถจักรยานยนต์ สี่สิบ คัน
รถยนต์สามคันที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างสี่แห่ง
มูลค่ารวมกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท
แต่จากเครือข่ายโยงใยของขบวนการนี้
ตำรวจเชื่อว่ายังมีทรัพย์สินอีกจำนวนมาก
ที่ถูกทำนิติกรรมอำพลางเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่
ซึ่งนายวีระหมื่นจดาราชายาเสพติดคนสำคัญ
เครือญาติของพันเอกจรอโบหัวหน้ากองกำลังในประเทศเพื่อนบ้าน

ทำให้มีนักค้ารายใหม่เข้าสู่วงการยาเสพติด
อย่างต่อเนื่องและไม่จบสิ้น
วิมลวรรณธรรมภักดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน